มาเริ่มกันที่เรื่องแรกคุณผู้ชมค่ะสำหรับหนุ่มก้าวจีรายุนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ถูกเตอร์ไพรส์กลางกลองกันไปเลยนะคุณผู้ชมนะ
กำลังแถลงข่าวอยู่เนี่ยแหละเปิดตัวภาพยนตร์เขาท่านี้
ยกเค้กกันมาเลยค่ะมาพร้อมกับทีมงานนั่นเองนะคะ
หนุ่มก้าวแฮปปี้มากค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ย
ทีมงานหนังกล้าฝันปล้นระห่ำเมืองค่ะ
เค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิดกลางงานแถลงข่าวกันเลย
ปีนี้ ยี่สิบหก ปีแล้วนะจ๊ะหนุ่มเก้าเป็นนุ่มมากนะจ๊ะ
แฮปปี้มากแล้วก็เล่าให้ฟังว่าของขวัญวันเกิดที่ได้ก่อนหน้านี้
ถูกใจสุดสุดคุณผู้ชมก็คือรถบ้านค่ะ
ที่คุณแม่ก้อยเป็นคนจัดให้ตามคำขอนั่นเอง
เพราะว่าน้องไปทำงานบ่อยไงเดินทางกับรถบ้านแบบนี้สะดวกกว่า

ส่วนของขวัญวันเกิดจากหวานใจสาววีวีโอเล็ต

รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตเข้ามาแซวเยอะเลย
ชุดนี้นะคะปกติเนี่ยน้องก้าวจะมากดไลค์คอมเมนต์ให้น้องวีตลอดเลย
แต่รูปนี้ทำไมก้าวไม่กดไลค์คอมเมนต์ก็ไม่มี
ก้าวก็เลยบอกว่าไม่จริงไม่ได้หวงอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นแบบเรื่องของแต่ละคน

ตั้งแต่คบกันมาสองปีบอกเลยว่าก้าวไม่เคยห้ามนะคะ
ในเรื่องของการลงรูปเซ็กซี่นะคะ
แล้วก็ไม่เตรียมไม้เรียวจะฟาดวีอะไรด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาเองก็ชอบดูเหมือนกันแหละ
เข้าใจคนอยากโพสต์นะฮะเอาไปฟังก้าวกันหน่อยจ้า
อันนี้มันเหมือนเป็นพิเศษขึ้นมาเนอะ
แล้วก็แต่แม่เขาทำให้ด้วยซื้อให้ด้วยความหวังดีนะ

คือถ้าเราไม่ใช้เขาก็คงได้ใช้อยู่ดีอะไรอย่างนี้
คือก็แพลนนะว่าเดี๋ยวก็คงไปหาของขวัญแหละ
คือผมไม่ประเด็นผมยังไม่ได้ซื้อให้เขาเลย

ยังไม่มีเวลาไปดูด้วยกัน

ผมเห็นมีข่าวไปลงว่าผมไม่ยอมกดไลค์อะไรอย่างนี้

คนแรกเลยไม่ได้ส่งครับ
ก็เขาก็ลงของเขามันคือมันคือพื้นที่ ไอจีของเขาอะครับ
มันก็สวยนี่ก็คือเป็นคนที่เราแบบเออเรา
หวายคนนับมันนับพลาดก้าวเขากดคนแรกๆไม่เห็นเองไปว่าเขา ชอบเหมือนกันกดไลค์
ให้ไปแล้วแล้วก็ไม่ต้องเตรียมไม้เรียวด้วยนะคะ